เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ภาคส่วนอื่นคดีอาจยกรรมวันนี้เนี่ยดูไปนี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับกาญจนบุรีนะฮะงานบวชนี่เดือดเลยนะครับ
ยิงกันสนั่นสิบกว่านัดนี่นะฮะเพื่อนของพ่อนาคทั้งนั้นเลย
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เอามาเติม
เรากำลังลุกนะ
ไอ้เสื้อดำที่พาใจเสื้อดำคนเดียวไอ้เสื้อดำมา ไปแจ้งพวกเราไอ้นี่เอาไปเลย
นี่งานบวชนะฮะท่านผู้ชมครับ ทั้งเสียงปืนทั้งชุลมุนวุ่นวาย
ถูกโพสต์ไว้ในเพจเฟซบุ๊กทำขวัญนาคนี่โพสต์เอาไว้เมื่อวานนะฮะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นการยิงกันกลางงานบวชนะฮะในคลิปเป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี
กำลังมีงานบวชกันอยู่ที่บ้านนะฮะยิงกันสนั่นเลยแขกนี่หนีกระสุนกันแบบโอ้โหชุลมุนวุ่นวาย
ในคลิปเนี่ยถูกบันทึกเอาไว้เนี่ยเป็นช่วงขณะเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมลองดูนะฮะนอกจากเสียงปืนที่ได้ยินหลายนัดเนี่ยช่วยกันนับนะฮะ
เรานับได้เนี่ยสิบกว่านัดเกือบยี่สิบนัดนี่มีช่วงตบนี่เห็นไหมฮะ
ผู้ชายเสื้อแดงนี่ไปตบผู้หญิงชุดสีเขียว นี่นะฮะ โอ้โหอะไรกันนี่
ก่อนที่ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยจะเดินร้องไห้ไปหาเพื่อนที่อยู่ในงานบวช
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยวันนี้เราก็เลยติดต่อพูดคุยกับ
หมอทำขวัญนาคในงานบวชงานนี้นะฮะหมอกล้องครับ นี่คือหมอกล้อง
ชื่อจริงชื่อสุทัศน์วงจันทร์ หมอกล้องเนี่ยบอกว่าผมนี่แหละคนถ่ายคลิป
แล้วก็เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เกิดขึ้นคืนวันเสาร์แต่โพสต์เมื่อวาน เกิดขึ้นคืนวันเสาร์สิบสองมีนาคม
เป็นงานบวชในพื้นที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
หมอกล้องไปช่วยงานเพราะสนิทกับเจ้าภาพ
ช่วงที่บันทึกคลิปเนี่ยเป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
หมอกล้องบอกว่าก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
แล้วก็บอกว่าบ้านที่เกิดเหตุเขาจัดงานบวชก่อนจะเกิดเหตุตรงเนี้ย
มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นเขามาชอบมาปิ๊งหญิงสาวคนหนึ่งที่มาร่วมงานบวช
จากนั้นก็เดินไปขอเบอร์โทรเขา แต่สาวไม่ให้ แต่สาวเขาไม่ให้
นะไอ้หนุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นคนนี้ก็เลยโมโห ไปชกต่อยแฟนของหญิงสาวคนนั้น
ค่ะ เอ๊ะมันยังไงเดี๋ยวค่อยไล่ดูต่อนะ
จากนั้นก็มีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วมีเสียงปืนเนี่ยยิงปืนรัวแบบยิงกระหน่ำขึ้นฟ้านะ
หมอกล้องบอกเขายิงกระหน่ำขึ้นฟ้าคนที่ยิงเนี่ยยิงจนหมดแม็กซ์
ซึ่งโชคดีมากไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไม่มีใครถูกลูกหลง
เอาบ้านไหนเนี่ยกระสุนปืนไปทะลุหลังคาบ้านเนี่ยก็ตามไปได้นะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยหมอกล้องบอกสองฝั่งเขาก็มาเจรจากันนะ
เขาก็แยกย้ายกันไปด้วยดีไม่มีอะไรต่อเนื่องรุนแรงกว่านั้น
แต่ก็ยอมรับว่าโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่
นี่งานบุญแท้ไม่ควรจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
ก็รู้สึกไม่ดีนะครับเพราะรู้สึกกลัวมากตอนนั้นก็วิ่งหลบกระสุนกันนะครับ
คือโชคดีมากนะครับที่งานนี้คือไม่มีคนบาดเจ็บหรือไม่มีคนเสียชีวิตเลยนะครับ
วันนี้ต้องเป็นบุญจริงๆนะที่ทุกคนปลอดภัยกันหมดทุกคนครับ
ก็อย่างตัวน้องเจ้าภาพเองที่เป็นคนจัดงานทั้งหมดนี่คือรู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ก็รู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันก็ช่วยเหลือกันมาตลอดเป็นสิบปีแล้ว
ก็เลยงานนี้คือตั้งใจไปช่วยจริงๆไปโดยไม่มีค่าตัวใดๆไปฟรีทั้งหมด
อีกคนที่อยู่ในงานนะครับท่านผู้ชมครับคุณนันทวุฒินะฮะเป็นทีมงานหมอทำขวัญนาคนั่นแหละ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากวัยรุ่นคนหนึ่ง
วัยรุ่นชายเนี่ยไปชอบผู้หญิงที่มาร่วมงานบวชแต่ฝ่ายหญิงเขาก็มีแฟนของเขาอยู่แล้ว
ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
จะชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าสิบห้านัด นี่ปังปังปังเมื่อสักครู่เนี้ย
แล้วก็เอาม่งเอามีดมาวิ่งไล่ข่มขู่ทำร้ายกันคลิปที่ถ่ายเอาไว้ช่วงนึงเนี่ย
จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งไปทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ทีมงานทำขวัญนาคในงานเขาบอก
มารู้ว่าความจริงทั้งคู่เขาก็เป็นแฟนกันด้วยนะ
แล้วเกิดความหึงหวงกันสุดท้าย
เหตุการณ์ครั้งนี้จบลงด้วยดี
เพราะมีตำรวจเข้ามาระงับเหตุได้นะฮะ
ในงานเนี่ยมีแขกเรืออยู่ห้าสิบกว่าคนทุกคนก็ปลอดภัย
ปัญหากันเฟียงขวดเฟียงอะไรกัน
จนกระทั่งว่าชักปืนนะครับอาวุธปืน
มายิงขึ้นฟ้ามายิงใส่กัน
ยิงกี่นัดครับ
ยิงนับเราได้ไว้ก็ประมาณ สิบห้านัดได้ครับ
ฝั่งละประมาณ เจ้าถิ่นนะครับมีประมาณราวๆ
ฝั่ง คนตั้งถิ่นเขาจะมีปัญหากันก็ประมาณ เกือบสิบคนครับ
แล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าอะไรยังไงหรือว่า เสียชีวิต อะไรบ้างไหมผู้ได้รับ บาดเจ็บ
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ มีพ่อน้าคนเดียวครับ
นี่คำบอกเล่าจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่กาญจนบุรี
เราไปบ้านหลังเกิดเหตุกันหน่อยบ้านงานบวชนะฮะ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตะบลหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
นี่ งานบวชของ นายสุทธิศักดิ์สิทธิสม ตอนนี้บวชเรียบร้อยแล้ว
โย่งนะพระโย่งอายุยี่สิบสองปี
นี่ตำรวจก็มาดูที่เกิดเหตุนะฮะมาเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ชาวบ้านที่มาร่วมงานในคืนวันนั้นเนี่ยคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
บอกว่าวันเกิดเหตุที่บ้านงานเนี่ยเขาจัดเลี้ยงนะเป็นโต๊ะไทย
มีแขกมาร่วมงานไม่ใช่ห้าสิบกว่าคนนะฮะเป็นร้อยคนนะฮะ

นี่มีงานบวชนะคุณเขียนมาสอน ตายแล้ว อืม เขามีเต้นกันอย่างนี้ด้วยเหรอคะ?
นี่โอ้โห เป็นยังไงล่ะ มีบวชนะ อ่า เจ้าภาพก็คงอยากจะแม่
ดีใจอะลูกชายบวชอะเนี่ยร้อยกว่าคนนะฮะแขกเรือมามีแสดงดนตรีอยู่นะ
มีรถยนต์เนี่ยเป็นรถเครื่องเสียงห้าคันมีโคโยตี้สองคน
อยู่อยู่เนี่ยแขกที่มาร่วมงานก็เขม่นกันแล้วก็ชกต่อยทำร้ายกัน
เครื่องขวดใส่กัน แล้วมีวัยรุ่นสองคนชาวบ้านบอกชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้า
ทีนี้ก็ชุลมุนวุ่นวาย อันนี้ก่อนที่จะมีปัญหากันค่ะอ่า
หลังจากนั้นก็เป็นภาพนี้เลย แล้วที่น้องไปตื๊ดตื๊ดอยู่บนรถไปไหนแล้วก็ไม่รู้
สงสัยไปหมดแล้ว นี่ รวมเป็นตับเลยนะฮะ ค่ะ
เราได้คุยกับแฟนสาวของพระโย่ง ก็คือนางสาวอารีวันหงโตหรือว่าน้องเมย์
นี่น้องเมย์นะฮะแฟนของพ่อนาคในคืนวันนั้น
วันนี้บวชแล้วเป็นพระโย่งแล้ว เมย์เนี่ยบอกว่าคืนวันนั้นเนี่ยมีเพื่อนของเธอมาจากสุพรรณ
ทะเลาะกับวัยรุ่นเจ้าถิ่นในพื้นที่ที่กาญจนบุรี
แล้วก็เครื่องขวดกันเครื่องขวดโซดาปลาแก้วใส่กัน
รถเครื่องเสียงที่จ้างมาก็พังเสียหาย แล้วก็เนี่ยฮะ
ตามคลิปเนี่ยมีการยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรต่างนานาหลังเกิดเหตุมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เอาไปโพสต์ลงโซเชียล ค่ะ
เมย์บอกว่าโอ้โห ผู้คนเข้ามาต่อว่าด่าทอเจ้าภาพจัดงาน
บอกจัดงานบวชยังไงเนี่ยก็เนี่ยเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้
จนคนเนี่ยทะเลาะกันยิงกัน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยทางเจ้าภาพเขาบอก
เขาก็เสียใจนะที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่อยากอธิบายหน่อยบางเรื่องมันก็ไม่จริงตามข่าว
ซึ่งเรา หนูอยากจะบอกว่า เวลาเราไป งานใครอย่างเงี้ย
แล้วเราไปสร้างเรื่องให้เจ้าของงานมันควรจะมีแบบว่าค่าเสียหายให้เจ้าของงานเขาบ้าง
เราเชิญคนมาเราก็ไม่รู้เนาะว่าใครเขาจะมาก่อเหตุตีกัน
ได้รับผิดชอบเวลาไปงานใครเนี่ยไม่ควรจะมา

เหมือนทะเลาะกันก่อนแล้วก็ถึงออกไปยิงกันตรงหน้าข้างหน้าครับ
อืมแล้วเราพอได้ยินเสียงปืนแล้วเราก็วิ่งเลย

ก็มี มีโดน โดนเครื่องอะ
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเพียงแต่ไม่ได้โดน อาวุธปืนนะ
ก็ทอดผมทอดไปเริ่มทำแล้ว
ส่วนทางคดีนะครับทางตำรวจนะฮะสพบพลอยบอกว่าตอนนี้ลงพื้นที่ไปสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับ
รู้ตัวคนที่ก่อเหตุยิงปืนแล้วเป็นวัยรุ่นจากอู่ทองสุพรรณบุรีที่มาร่วมงานบวชในคืนวันนั้น
สาเหตุก็คือพอมาถึงแล้วเนี่ยก็มาเจอกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น ก็ธรรมดา ก็เขม่นกันทีนี้ก็เลยทะเลาะกันเลย ค่ะ อืม
ชักปืนด้วยนี่เอาปืนมางานบวชอะสิเนี่ย เห็นไหมแล้วไม่รู้ไปขอเบอร์ทงเบอร์โทรใครให้ไม่ให้ยังไงกับ
อันนี้เอาเป็นว่าสพบพลอยบอกว่า เดี๋ยวจะเรียกบุคคลต่างๆที่ก่อเหตุนะแล้วก็อยู่ในคลิปเนี่ยมาสอบสวนสอบปากคำแล้วก็ขยายผลดำเนินคดีกันต่อไป
อืมก็ต้องเรียกค่าเสียหายด้วย รถเครื่องเสียงอะไรที่เป็นรอยเป็นอะไร อ่าถูกต้อง
ก็เจ้าภาพบอกว่าเนี่ยต่างถิ่นมาแล้วก็เนี่ยมาทำงานเขาเสียหงเสียหายหมด
แต่คนก็แอบติงเจ้าภาพโอ้โหงานบวชแล้วทำไมต้องจัดอะไรแบบนี้ด้วยไง
แต่ความจริงก็เพื่อนกันคนรู้จักกันทั้งนั้นนี่ใช่ไหม คุณก็ต้องคุมกันให้ได้
ค่ะ ส่วน